ส่วนที่บางละมุง ชนบุรีนะเดี๋ยวนี้เจ้าหนี้นอกระบบเนี่ยเหิมเกริมมากๆเลยนะคะครับครับ
ลูกหนี้เขาเป็นหนี้แต่เขาไม่ได้คิดจะหนีเขาหมุนเงินไม่ทันโควิดระบาดไง
มาค้าขายมันก็ลำบากนะหมุนเงินไม่ทันแล้วยังไงต่อ
กลับบ้านไปต่างจังหวัดกะจะไปยืมเงินแม่เพื่อที่จะมาเอาให้เจ้าหนี้
แต่เจ้าหนี้ค่ะใจร้อนไม่รอนะคะกลับไปที่บ้านเขาไปยกเขามาหมดเลย

เกลี้ยงนี่ค่ะคุณผู้ชม นี่คือสภาพบ้านของลูกหนี้
ที่เจ้าหนี้เนี่ยถือวิสาสะเข้ามาในบ้านตอนที่เขาไม่อยู่มายกเขาไปหมดเลยอะค่ะ
นี่อาจจะเห็นมันรกหน่อยนะแต่ว่าสิ่งที่มันรกอยู่เนี่ยไม่มีค่า
หนี้ก็เลยทิ้งไว้แบบนี้แต่ไอ้ที่เอาไปเนี่ยเป็นชิ้นใหญ่ทั้งนั้น

เตียง ตู้เสื้อผ้า แอร์ โทรทัศน์ทีวีเอาไปหมดเลย แอร์ ไอ้ตู้เย็นตู้แช่
จากอุตสาหกรรมเธอเพิ่งซื้อมาเพื่อจะมาเย็บผ้านะฮะแล้วก็จะเอาไปเป็นอาชีพนะคุณ

นี่ทำให้เป็นให้ดูแบบนี้เลยอะ
เออคุณแอร์สองตัวจักรเย็บผ้าอีกสี่ตัวเตียงนอนสองชุดเตียงใหญ่ๆยังเอาไปตู้เสื้อผ้าใหญ่เอาไปคุณ
ตู้แช่หนึ่งหลังเนี่ยแบบสามประตูเนี่ย

คือเห็นแล้วโกรธแทนตรงไหนรู้ไหมคะ

เออแล้วก็ไม่เคยคิดจะหนีด้วย

คนที่โดนผลกระทบจากโควิดคนอื่นเขาก็โดนเขาก็เป็น
แล้วที่ผ่านมาไม่เคยขาดการติดต่อกับเจ้าหนี้เลยนะคะ
นี่คือกลับบ้านไปต่างจังหวัดตั้งใจจะไปยืมเงินแม่มาก่อน
เอาเงินแม่มาให้เจ้าหนี้แล้วดูสิค่ะเท่านั้นแหละ
กระปุกยังทุบแล้วเอาเงินเหรียญไป
ช้ำใจถึงขนาดตอนนักข่าวเราไปให้เธอพาไปดูนะ
เธอร้องไห้ ร้องไห้เลยคุณบุ๊คนี่แหละค่ะนี่แหละค่ะตรงนี้ก็คือ
อยู่ที่ตำบลหนองปลืออำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
ผู้หญิงท่านนี้ชื่อว่าคุณฉันทพิชยานะคะ
เปิดเผยกับเราทั้งน้ำตาอย่างที่คุณบุ๊คบอกไป
บอกว่าช่วงสองปีที่ผ่านมาประสบปัญหาธุรกิจ
จากการแพร่ระบาดของโควิดจำเป็นจำใจ
ต้องไปกู้หนี้ยืมสินนอกระบบกว่าสิบเจ้า

เอาเงินจำนวนนี้มาหมุนเวียนในร้านค้า
ดูแลครอบครัวแล้วก็ต้องจ่ายดอกรายวัน
เฉพาะดอกนะคะต่อวันเนี่ยห้าพันกว่าบาท
ทีนี้ช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนี้มันหมุนไม่ทัน
ต้นเดือนเนี่ยมันหมุนไม่ทัน
กรกฎาก็เลยล็อกปิดประตูบ้าน
เดินทางไปพร้อมกับครอบครัวไปยืมเงินแม่ต่างจังหวัด
ไปสองวันกลับมาอีกทีหกกรกฎา
พบว่าบ้านเนี่ยถูกงัดไปหมดเลยทรัพย์สินเกลี้ยงเลยค่ะ
ถอดไปนอกจากนี้ในห้องนอนนะครับก็ยังถูกยกเตียง
นอนไป หมดเลยเหรอครับพี่ เนี่ยครับเขาลื้ออย่างนี้เลยเหรอครับ

พี่ชี้หน่อยครับ ชี้ตรงจุดที่ถ่าย ตรงเนี้ย
พี่รู้สึกเช่นไรบ้างครับในเวลานี้

พี่ไม่เหลืออะไรแล้วตู้เสื้อผ้าพี่เขาก็เอาไป

ทั้งสองใบตู้เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้สองใบเอกสารพี่กระจัดกระจายหมดเลย

ครับ อืมเธอยืนยันนะคะว่าตอนนี้เธอไม่เหลืออะไรแล้วคือสิ้นเนื้อประดาตัวค่ะ
และย้ำกับนักข่าวของเราบอกว่า
เธอเป็นหนี้เธอเข้าใจว่าต้องชดใช้หนี้คืน
แต่ตอนนี้มันหมุนเงินไม่ทันผิดนัดบ้างแต่ไม่เคยคิดจะโกงใครนะคะ
เป็นหนี้หลายเจ้าหลังจากนี้นะคะเฉพาะ

บอกว่าให้ไปฟ้องแพ่งเอาเลย
เธอยินดีจะเข้าสู่กระบวนตามกฎหมาย
ส่วนเจ้าหนี้รายอื่นเธอบอกว่าเดี๋ยวจะหาเงิน
มาค่อยทยอยชดใช้หนี้ให้นะคะ
เธอบอกหมดเนื้อหมดตัวนะอาชีพก็ทำไม่ได้
เครื่องจักรที่ซื้อมาจะเย็บผ้าหาเงินเนี่ยก็ไม่ได้แล้วนะครับ
แต่ว่าหนักนะคุณถ้าต้องจ่ายค่าหนี้วันละ ห้าพัน

วันนะ วันละ ห้าพัน บาท วันหนึ่งนะ
บางคนก็ถามว่าทำไมเธอไม่ขายทรัพย์สินที่มีอยู่ตั้งแต่แรก
ตู้ชงตู้แช่อะไรหรือว่าอะไรไปเนี่ย
บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเธอเอามาประกอบอาชีพ

คุณของก็ต้องผ่อนอยู่หนี้ก็ต้องใช้อีก
เธอบอกว่าเธอจะแจ้งความแล้วเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะ